คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายๆที่ตลาดสดเทศบาลนครตรังค่ะ
คือในตลาดเนี่ยมีคุณลุงวัยห้าสิบเป็นผู้พิการทางสายตา

แกก็จะเดินร้องเพลงขอเงินรับบริจาคจากคนในตลาด
แล้วก็มีชายสติไม่ค่อยดีน่าจะวัยรุ่นอายุไม่เยอะแบบยี่สิบต้นต้นอะ
ชอบไปเดินขอเงินคนในตลาด
ชายสติไม่ดีคนนี้โมโหคุณลุงตาบอด
เหมือนกับคนให้เงินคุณลุงตาบอดอย่างเดียวเลยไม่ให้เงินเขา
โอ้โหคุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นไปทำร้ายลุงตาบอด
คือไปเอามีดโกนกรีดแขนลุงเขาอะค่ะ

เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องช่วยกัน
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะลุงเออายุห้าสิบนะคะ
เป็นผู้พิการทางสายตาตาบอดสองข้างเลยอะค่ะ
ถูกกรีดแขนที่ข้อมือเลือดไหลเยอะมาก
ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลตรังไปรักษาอาการบาดเจ็บ
คือแผลมันลึกเห็นกระดูกเลยอะค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นบอกว่าคนก่อเหตุก็คือในบอย
อายุไม่เกินยี่สิบ ยี่สิบต้นๆประมาณเนี้ย
เหมือนกับทะเลาะอะไรกันกับคุณลุงก็ไม่รู้
แล้วในบอยเอาคัตเตอร์กรีดแขนเลย

คือสงสัยว่าตัวผู้ก่อเหตุคงไม่พอใจ
ที่คุณลุงแกร้องเพลงแล้วคนในตลาดก็ให้เงินบริจาคเงิน
แต่ไม่มีใครให้เงินตัวเองไงก็ตัวเองเดินเลี่ยไรไปขอคนอื่นไปเรื่อยอะ
โมโหก็เลยไปก่อเหตุดูสิคะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คืออาจจะไม่ค่อยชัดแหละแต่ก็จะเห็นช่วงจังหวะที่เกิดเหตุนะนะ
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ค่ะนางธัญลักษณ์
บอกว่าเมื่อเช้าในบอยสติไม่ค่อยดีสติไม่สมประกอบ

แล้วก็บอกว่าจะเอาเงินไปทำบุญที่วัด
มาบ่อยนะก็สัปดาห์ละครั้งสองครั้ง
แต่ว่าวันนี้มีคุณลุงตาบอดสองข้าง
มาเดินร้องเพลงขอเงินเหมือนกัน
ชาวบ้านหลายคนพ่อค้าแม่ค้าก็จะให้เงินคุณลุงตาบอดคนนี้
ก็ด้วยความที่ชื่นชมในความสามารถแกร้องเพลงได้แกอะไรแล้วแกก็น่าสงสาร
บอยโมโหว่าทำไมมีแต่คนให้เงินลุงไม่ให้เงินตัวเอง
เอามีดโกนโอ้โหไปกรีดแขนเลยมีดโกน ที่ไม่กี่บาทอะห้าบาทอะไรอย่างนี้
กรีดแขนแก แล้วในบอยก็นั่งวินรถจักรยานยนต์รับจ้างออกไปจากตลาดเลย
ปกติในบอยก็จะมีพฤติกรรมไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
ทะเลาะกับคนในตลาดประจำเวลาเจอใครก็จะชอบไปขอเงินแบบไปเรียรัย

มันก่อนตอนกินเจที่ศาลเจ้าหมื่นกิวองอะ ขึ้นไปก่อกวนที่นู่นก็เลยโดนโดนเขาซ้อม
แล้วก็มีอยู่ครั้งอีกครั้งที่ไหนว่าพวกนี้พอมีเรื่องขึ้นมาเขาก็เล่าให้ฟังว่าไอ้คนนี้โดนหลายครั้งแล้ว
ใช่ค่ะแต่นานมาแล้วสาม สักสามสี่ปีที่แล้วเคยเห็นแกเอามีดไล่แทงตำรวจ มามาหลังตลาดนี่แหละ
ลุงมานพแกบอกว่าอยากพาไปส่งตำรวจจริงเลย แต่ก็กลัวว่าจะถูกทำร้าย
ไม่มีงานทำไปเดินขอเงินอยู่ในตลาดแถวตรงนั้นบ่อยมาก
ก็นี่แหละอย่างที่บอกบอยคงไม่พอใจที่คุณลุงตาบอดมาแย่งที่ทำกิน
คุณจ๋านักข่าวของเราก็พยายามตามหาในบอยผู้ก่อเหตุนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านให้ข้อมูลว่าอยู่แถวท้ายตลาดควนปริง
พอตามไปดูเจอในบอย เดินอยู่ในตลาด
บอยเดินอยู่ในตลาด คุณจ๋าก็กล้าเข้าไปคุย
คุณจ๋านักข่าวของเรากล้าเข้าไปคุย
บอยยอมรับว่าตอนเช้าวันนี้ไปเรียรายเงินจริง
ได้เงินจากคนใจบุญตั้งหกร้อยนะ
แต่เจอลุงตาบอดร้องเพลงอยู่ในตลาด
แล้วหยิบเงินที่บอยทำหล่นพื้นร้อยหนึ่ง
ไม่ส่งคืนให้บอยบอยอ้างแบบนี้

เอามีดมากรีดแขนลุงตาบอด

หรือเป็นเพียงแค่คำกล่าวอ้างของบอยผู้ก่อเหตุนะคุณผู้ชม
เขาอ้างว่าลุงตาบอดหยิบเงินของเขาที่หล่นร้อยหนึ่งแล้วไม่คืนเขา

คุณจ๋าก็เลยถามบอยไปว่าอ้าวแล้วลุงตา
บอดที่แกไปร้องเพลงอะแกตาบอด แล้วแกจะรู้ได้ไงว่าเงินกี่บาทเงินหล่นตรงไหนก้มเก็บอะไรแบบเนี้ย แต่บอยยืนยันว่าลุงแกเก็บเงินบอยไปจริงๆ
แต่บอยก็อยากจะขอโทษลุงตาบอด
คนที่ว่ามายืนก่อเบี้ยยืนร้อง เพราะว่าผมโอ้โหเขาแล้วก็

อืมในบอยก็อ้างแบบเนี้ย
ทีมข่าวของเราก็พยายามตามหาตัวลุงตาบอดที่บาดเจ็บนะคะ

มาหากินในพื้นที่เป็นครั้งแรกไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ
แต่ในบอยผู้ก่อเหตุเห็นบ่อย
ส่วนบอยเนี่ยชาวบ้านก็ยืนยันว่ามีอาการป่วยทางจิตเวชสติ

ก็อยากจะให้ตำรวจหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นำตัวในบอยผู้ก่อเหตุไปบำบัดไปอะไรหน่อยไหม
ด้วยความที่ว่าเนี่ยค่ะก็เดินอยู่ในตลาดเดินอยู่ในพื้นที่
แล้วก็มีพฤติกรรมไม่ดีทะเลาะกับคนนั้นคนนี้อยู่บ่อยจริง
ก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะเกิดเรื่องอะไรร้ายอีกหรือเปล่าไงคะ
ปล่อยให้เดินไปเรื่อยแบบนี้ก็คงไม่ดี

ถึงขั้นแบบโอ้โหไปเอาเงินไปซื้อมีดมามากรีดเขา
แล้วก็เงินที่ชาวบ้านเขาให้มานั่นแหละ

ก็คือชาวบ้านอาจจะต้องไม่ให้เงินเขาอะ
มากกว่าที่เขาไปทำงานรับจ้างรายวัน
โอ้โหก็ฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ดูนิดนึงนะคะ